มีอุบัติเหตุกระบะซิ่งหลุดโค้ง
แล้วก็พุ่งชนบ้านพังยับเลยนะครับ
เด็กหญิงสิบสี่ปีนอนพักอยู่ในบ้าน
ปรากฏว่าถูกรถคันนี้ทับขา
เฉียดลำตัวไปนิดเดียวรอดหวุดหวิดนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านดอนแดงอำเภอเมืองอำนาจเจริญนะครับ
เพราะว่าเมื่อคืนนี้กลางดึกเลยล่ะตีหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีเหตุรถกระบะเชฟโรเล็ตชนเข้าไปในบ้าน
เสาบ้านหักสองต้นและมีคนได้รับบาดเจ็บนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็รุดไปดูที่เกิดเหตุแล้วก็ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
โดยรถทับขาของเด็กหญิงวิชยาดา
ทิตโพอายุสิบสี่ปีขาซ้ายนะฮะ
และพลเมืองดีระแวกนั้นตั้งสติได้ทัน
พอเกิดเหตุได้ยินเสียงโครมดังลั่น
แล้วก็รถมันพุ่งเข้าชนบ้านรวมถึงบ้านพังลงมานะครับ
ชาวบ้านรีบนำแม่แรงมายกรถขึ้น
นำตัวเด็กหญิงที่ถูกรถทับขาซ้ายออกมา
ก่อนที่กู้ภัยจะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอำนาจเจริญ
เขาบอกว่าเฉียดลำตัวไปนิดเดียวเองคุณ
นิดเดียวไม่งั้นทับตัวแน่นะครับ
ส่วนภายในรถก็พบนายสุธิพงศ์บุญ
สุภาพอายุสิบแปดปีคนขับติดอยู่ภายในตัวรถ
เจ้าหน้าที่ช่วยกันนำคนขับรถที่ได้รับบาดเจ็บออกมา
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลเช่นเดียวกันนะครับ
จากการสอบถามนายสิริชัยสิทธิเดชชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์
ซึ่งอยู่บ้านตรงข้ามกับบ้านที่เกิดเหตุ
เล่าให้ฟังว่าขณะที่กำลังขับรถกลับเข้าบ้านนั้น
จู่ก็ได้ยินเสียงดังโครมสนั่นเลยนะครับ
และก็เห็นบ้านหลังที่รถชนมีฝุ่นตลบอบอวน
จึงรีบเข้าไปดูกลัวว่าจะมีใครได้รับบาดเจ็บ

เห็นเด็กหญิงขาติดอยู่ใต้ท้องรถจึงรีบกันช่วยเหลือครับ
นี่แหละคุณสิริชัยบอกโอ้โหโชคดีนะตอนที่เข้าไปช่วยเนี่ย
เด็กถูกทับขาเท่านั้นเองนะครับ
เพราะว่าอีกนิดเดียวก็ รถมันจะทับทั้งตัวอยู่แล้ว
ฉะนั้นคนจะได้บาดเจ็บสาหัสถึงขั้นเสียชีวิตนะครับ
เรื่องต้นทางร้อยตำรวจเอกสุภากร
พรมลักษณ์นะครับซึ่งเป็นตำรวจสถานีตำรวจของอำนาจเจริญเขาเนี่ยนะครับ
ก็เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ว่ารถกระบะคันนี้น่าจะวิ่งมาด้วยความเร็วสูง
แต่รถเกิดเสียหลักพุ่งชนป้ายที่ข้างถนน
ก่อนที่จะถลายนะพุ่งไปชนเสาหน้าบ้าน
ที่อยู่ก่อนบ้านที่เกิดเหตุจนหลังคามันพังลงมา
และรถมันยังมีความเร็วอยู่ไงคุณความแรงอยู่นะครับ
ก็พุ่งเข้าไปชนที่บ้านหลังนี้จนพังยับ

โดยพบว่าภายในรถคันดังกล่าวมีกระป๋องเบียร์ตกอยู่หนึ่งกระป๋อง

เจ้าหน้าที่จะได้ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์จากคนขับรถ
แล้วก็เรียกพยานที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็ครอบครัวของผู้เสียหาย

เพื่อหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้
ก่อนที่จะดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไปนะครับ